ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะมีผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบเจ็ดปีนะคะถูกฆาตกรรมอยู่ภายในห้องเช่า
ลักษณะของศพก็คือถูกมีดปาดคอแล้วใช้ถังแก๊สทุบที่บริเวณศีรษะอีกหนึ่งทีนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะหลังจากที่เกิดแล้วลูกชายหายตัวไป
ตำรวจก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกชายนี่แหละ

ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครเข้าตรวจสอบภายในห้องเช่า
บริเวณชั้นล่างหอพักแสงประทีบอยู่ที่ตำบลท่าทราย
ไปพบศพนางแจ่มศรีทองชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่กลางห้องนะคะ
บริเวณลำคอถูกของมีคมฟันจนเกือบขาด
และมีบาดแผลบนแผ่นหลังหน้าอกอีกสามแผล
ส่วนบริเวณศีรษะถูกถังแก๊สทุบจนกระโหลกร้าว
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันค่ะ
ด้านเพื่อนของผู้ตายเล่าว่านางแจ่มศรีทำงานตำแหน่งแม่บ้านของบริษัทแห่งหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
แต่ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานางจำศรีไม่ได้ไปทำงาน
และไม่สามารถติดต่อได้ด้วยก็เลยตามหาที่ห้องเช่าแล้วมาพบว่าเสียชีวิต
ขณะที่ผู้ดูแลหอพักเนี่ยนะคะบอกว่านางจำศรีอยู่กับลูกชายสองคน
ทราบชื่อคือนายจรินทองชัยอายุ สามสิบแปด ปี ไม่ได้ทำงานและทราบว่าติดยาเสพติดด้วย
มีอาการทางประสาททำให้นางแจ่มศรีหวาดระแวงกลัวจะถูกลูกชายเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ซึ่งโดยปกติจะเห็นนายจรินทุกวันแต่ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาไม่เจอหน้าเลย
อดคล้องกับข้อมูลของลูกสาวผู้ตายนะคะที่เล่าว่าน้องชายต่างพ่อติดยาเสพติดและดมกาว
ชอบขโมยของและเงินในบ้านเป็นประจำ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับแม่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาลูกสาวบอกว่า
คุยครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายและไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
กระทั่งมาพบว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของน้องชายต่างพ่อ

เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายพบว่ายังอยู่ครบ
แต่นายจรินลูกชายผู้ตายและตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้
หายตัวไปชุดสืบสวนเร่ง
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด